คุณผู้ชมครับกรณีของทางด้านประธานกรรมการฝ่ายเทคนิค
ของสนามมวยลุมพินีถูกทำร้ายด้วยไม้นะฮะตีเข้าใน
ตีเข้าตรงคอเพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิด
และรอปภของสนามมวยเข้าไปช่วยปรากฏว่ารอปภถูกยิงจนเสียชีวิต
เมื่อวานี้ตำรวจก็พยายามที่จะไปตามหาพยานหลักฐาน
โดยเฉพาะพยานวัตถุนั่นก็คือท่อนไม้ที่ใช้ในการทำร้าย
ประธานกรรมการฝ่ายเทคนิคนี่แหละครับ

ขณะที่ตำรวจก็เตรียมจะเรียกเสียแขกเข้าให้ปากคำ

เพราะมีชื่อของเสียแขกแล้วก็เสกล้อง
ในใบปลิวโจมตีสนามมวยลุมพินีมาก่อนหน้านี้ครับ
เข้าเก็บหลักฐานบริเวณด้านหน้าสนามมวยลุมพินีถนนรามอินทรา
กรณีคนร้ายยิงนายอนุชาประทุมมา
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำสนามมวยจนเสียชีวิต
แล้วก็ทำร้ายร่างกายนายอุดมดีกระจ่าง
ประธานกรรมการฝ่ายเทคนิคสนามมวยได้รับบาดเจ็บ
เพื่อตรวจหาวิถีกระสุนวัตถุพยานและก็หลักฐานเพิ่มเติม
พบเศษกระสุนปืน สองถึงสาม ชิ้น ไม่ห่างจากจุดเกิดเหตุนะครับ
ได้รวบรวมไว้ประกอบสำนวนหลักฐาน
ขณะที่ทางอาสาสมัครมูลที่ป่อเต็กตึงก็ได้ประดาน้ำ ได้นำนักประดาน้ำเนี่ย
ค้นหาของกลางบริเวณคลองข้างสนามกอล์ฟ
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร
เรื่องต้นก็พบท่อนไม้ห่อด้วยหนังสือพิมพ์

คาดว่าจะเป็นอาวุธของคนร้ายที่โยนทิ้งหลังก่อเหตุแล้ว
และก่อนหน้านี้มีพยานบุคคลเขาเห็นว่ามีคนเอาเหมือนอะไรท่อนแบบนี้

โดยพลตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เมื่อวานนี้เข้าประชุมในการสืบสวนคดีนี้
บอกว่าหลักฐานที่ตรวจพบมีประโยชน์ต่อรูปคดี
เชื่อว่าคนร้ายไม่ประสงค์ต่อชีวิตของนายอุดมผู้ได้รับบาดเจ็บ
จากนี้จะส่งให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบ
ก็เป็นพยานที่สามารถจะนำมาสู่สาเหตุที่เราสงสัย
คือคนไหนที่เรา สมมุติว่าเราตั้งเป้าว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไรล่ะ

เราก็ต้องหาคนที่มาเชื่อมโยงให้ได้ว่ามันมีมูลเหตุอะไรหรือเปล่า
จริงแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่ามันไม่ได้ประสงค์ต่อชีวิตโดยตรง
อาจจะเป็นแค่การสั่งสอนแต่มันเกินเลยกันไป
แต่มันเกิดเหตุในสถานที่ที่เป็นที่สาธารณะ
ที่มีคน ไป ทำกิจการงานอะไรกันมากมายแล้วก็เป็นสถานที่ราชการด้วย
ผู้มีอิทธิพลในสนามมวยหรือเปล่านะครับ
บัญชาการตำรวจนครบานมาร่วมกันคลี่คลายคดีด้วย
โดยมีประเด็นในเรื่องของการสอบสวนคือการตัดสินมวยแล้วก็เรื่องส่วนตัว
แล้วก็เตรียมเรียกนายสมชายเทพรุ่งเรืองหรือว่าเสียแขก
นายสมชายก็เป็นโปรโมเตอร์ของพีเคแสนชัย
แล้วก็เป็นหัวหน้าค่ายพีเคแสนชัยมวยไทยยิม
มีบทบาทในสนามมวยลุมพินีเป็นอย่างมาก
รวมถึงเสกล้องนะครับเสกล้องคือพันเอกวสันต์
พึ่งสัมเภาเลขาธิการสนามมวยลุมพินี
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีใบปลิวเผยแพร่ออกมา
ใบปลิวโจมตีทางสนามมวยนะครับ
โดยใบปิวเหล่านั้นนะครับเขาก็ใช้เหมือนชื่อประมาณอย่างนี้

พร้อมกับมีรูปถ่ายระบุชื่อสองบุคคลสำคัญของวงการมวยนี่แหละ

เรียนแฟนมวยขาประจำและขาจรที่ลุมพินี
ตอนนี้เสียได้ซื้อกรรมการลุมพินีไว้หมดแล้ว

จะเห็นได้จากรายการหลายนัดที่ผ่านมา
สนาไม่มีความรู้ซื่อบื้อนี่นะฮะในจดหมายนั้นบอก โดยเฉพาะเส ตอนเสเนี่ยทำอวดรู้นี่ในจดหมายนะผมอ่าน ตามจดหมายใบปลิวที่เขาออกมานะครับตอนนี้เสียเข้ากอบโกยเงินไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วก็เสียออกเงินกู้ร้อยละยี่สิบนะครับทำไมจะซื้อกรรมการ ค่ะ
พินีไม่ได้ นี่เป็นส่วนหนึ่งของใบปลิวโจมตี
ดังนั้นนะครับผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
ก็จะต้องเรียกสืบสวนสอบสวนในคดีนี้
แล้วก็คนที่เกี่ยวพันธุ์รวมถึง
กรณีใบปิวมันเป็นต้นเหตุของการที่

ค่ะ ส่วนเรื่องคนร้ายนิดนึงนะคะคุณผู้ชม
คือตอนนี้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็ลงเอาไว้ค่ะ

รถจักรยานยนต์เมื่อสักครู่ที่เห็นค่ะ
ขับผ่านฝั่งตรงข้ามรามอินทาซอยห้า
ก่อนที่คนซ้อนจะลงข้างทางแล้วก็หายตัวไป

ข้ามสะพานไปยังแยกหลักสี่

คือลักษณะของคนร้ายเนี่ยแต่งตัวคล้าย
กับคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างทั่วไปเลย
ก็เลยกำลังตรวจสอบค่ะว่ารถจักรยานยนต์คันนี้
จะขับต่อไปที่เส้นทางใด
ก็ต้องนำหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละฮะไปขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหาภายในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้
ส่วนผู้บาดเจ็บคือนายอุดมดีกระจ่างเนี่ย

เขายืนยันนะไม่เคยมีปัญหากับใคร
และไม่เคยรับผลประโยชน์ใด

นำมาสู่การก่อเหตุดังกล่าวเลยนะครับ